เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เกาะสมุยสุราชธานีนะครับ
หนึ่งในพื้นที่เสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนปลาบึกนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากเกาะสมุยสุราธานีครับ
คุณภาคภูมิค่ะดิฉันยังคงเกาะติดสภาพอากาศในพื้นที่ของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะที่ฉันยืนรายงานอยู่บริเวณหาดลาไมนะคะในพื้นที่ของเกาะสมุยค่ะ
คลื่นลมทะเลณขณะนี้นะคะจะเห็นว่าเริ่มมีกำลังแรงนะคะ
แล้วก็ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะทางผู้ประกอบการเองนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็รับมือกับพายุฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สภาพอากาศบริเวณรอบหาดละไมในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มมีฝนตกหนักในพื้นที่และมีลมแรงนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณริมหาดที่ดิฉันยืนอยู่ณขณะนี้ก็พบว่ามีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ
ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เดินทางออกไปไหนนะคะแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังพายุปลาบึกอยู่ในพื้นที่
แล้วก็บางคนนะคะก็ต่างเฝ้าระวังพายุปลาบึกอยู่ในที่พักอาศัยตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ค่ะ
ด้านผู้ประกอบการโรงแรมที่พักและร้านอาหารริมหาดละไมนะคะต่างเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับพายุปะบึก อย่างเต็มที่ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ยังคงต้องพักค้างที่โรงแรมที่พัก
เพื่อรอจนกว่าสภาพอากาศจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติจึงจะสามารถข้ามเรือไปยังฝั่งอำเภอดอนสักได้
แล้วก็เราเจอมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้เราคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นครั้งที่ที่หนัก ก็คอยคอยเฝ้าระวังกันเราก็มีการสื่อสารกันทุกชั่วโมง
ใครรู้ข่าวอะไรว่าตรงไหนช่วยกันได้ยังไงตอนนี้ทุกคนสามารถร้องขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา
เราถือว่าครั้งนี้ค่ะสมุยเตรียมพร้อมอย่างยิ่งอย่างดี
แล้วก็ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีอ่า
ถึงวันที่ห้านะคะสิ่งที่เรากลัวคือกลัวน้ำท่วม
แต่เราก็พยายามจะให้มันมีผลกระทบกับผู้คนในสมุย
แล้วก็นักท่องเที่ยวให้น้อยที่สุด
นอกจากการรับมือของผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณริมหาดละไมแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติการย่อยชุมชนละมัยเขตสอง
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการย่อยตำบลบ่อผุดเขต
ในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
ก็ยังคงระดมกำลังพลและเครื่องมืออุปกรณ์
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะ
แล้วก็มีการสแตนบายเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเป็นการรับมือกับพายุฝนและพายุโซนร้อนปลาบึก
ที่คาดว่าอาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาส่งผลกระทบ
ในพื้นที่ของเกาะสมุยในวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยทั้งสองศูนย์ปฏิบัติการนี้นะคะ
ถือว่าเป็นสองศูนย์ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ในเขตของเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
แล้วก็เสี่ยงกับการจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศ
และสถานการณ์การเคลื่อนตัวของพายุปลาบึก

ในพื้นที่ของเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนั้น
สิ่งที่มีความเคลื่อนไหวแล้วก็เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ
ก็คือเริ่มมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงค่ำ
จนถึงณเวลานี้ก็ยังไม่หยุดตกนะคะ
ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า
อาจจะมีพายุเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
ประกอบกับณเวลานี้นั้นก็เริ่มมีคลื่นสูงแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะทีมข่าวก็จะ
เกาะติดสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็จะรายงานกลับไปยังสถานี

คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ

เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ